ส่วนเรื่องนี้ก็แทงกันแทงกันบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เป็นแรงงานต่างชาติสองกลุ่มอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อคืนนี้
เขาเจอกันทะเลาะกันแล้วก็แทงกัน
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะไอ้ที่เขามาแทงกันเมื่อคืน
เขาบอกอุ้ยเขาทะเลาะมีปัญหาคาใจกันมา
ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ ตั้งแต่ปีใหม่จนถึงตอนนี้
เรื่องมันยังไม่จบจนถึงขั้นแทงกันนะคะ

กลุ่มแรงงานต่างชาติสัญชาติเมียนมาและไทยใหญ่ทะเลาะกันค่ะ
ก็กลุ่มผู้ก่อเหตุโบกมือท้าทายกลุ่มคู่อริอยู่หน้าโรงงาน
แล้วก็จะเห็นกลุ่มคนเจ็บวิ่งมาที่หน้าประตู
บุกเข้าไปหาฝั่งคู่กรณีแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ
นี่คือข้างโรงงานเลยค่ะ
แล้วเหตุการณ์มันบานปลายมีคนถูกฟันบาดเจ็บไปหนึ่งราย

โรงงานแห่งนี้อยู่ในซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
คนเจ็บนะคะก็คือในแรงอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นแรงงานชาวไทยใหญ่
ถูกฟันเข้าที่คางยาวไปถึงคอเลยเป็นแผลยาวประมาณสิบเซน
แขนข้างขวาถูกฟันเป็นแผลยาวประมาณห้าเซนนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสพสาขาจังหวัดสมุทรปราการจับผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
นายมินเออองอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวเมียนมา
หลังเกิดเหตุเขาหนีไปอยู่ที่ในที่พักของแรงงานนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
ทีนี้ได้ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากรอปภของโรงงานค่ะ
นายแสนชัยอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
มีกลุ่มคนงานชาวไทยใหญ่นั่งดื่มกินอะไรกันอยู่สักเจ็ดแปดคน

เห็นกลุ่มคนงานชาวเมียนมากับกลุ่มไทยใหญ่ทะเลาะกัน
แล้วเห็นชาวไทยใหญ่ถูกฟันอาการสาหัส
แล้วทางผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสักสามทุ่มได้นะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปถามในเทียน
อายุยี่สิบแปดปีชาวไทยใหญ่ที่เป็นพี่เขยของคนเจ็บ

บอกว่า สองกลุ่มเขา ทะเลาะกันมาตั้งแต่ปีใหม่ น้องเมียและ เหตุการณ์มันเกิดยังไงวะเนี่ย อื
น่าจะเป็นประเด็นนี้มันค้างอยู่ในใจตั้งแต่ปีใหม่

นี่พฤษภาแล้วจะครึ่งปีแล้วค่ะ

เมื่อคืนนี้กลุ่มคนเจ็บดื่มเบียกันอยู่หน้าโรงงาน
กลุ่มผู้ก่อเหตุมีมีดติดตัวมาด้วย
แต่ก่อนนี้เคยปีใหม่คือไอ้พวกน้องผมมากินหน้าโรงงาน
มันไปเที่ยวกลับมามันเดินมาแตกขวดเบียร์น้องผม
คนก่อเหตุวันนี้นะ วันนี้ครับน้องผมสองคนที่นั่งกินอยู่ข้างไอ้นั่นน่ะ
ข้างนอกหน้าโรงงานใช่ไหมแต่อันนี้มันนอนอยู่ในห้อง
แล้วมันเอามีดในห้องมา ปุ๊บมันเรียกไอ้นั่นมานี่
บอกอันนี้มันฝั่งนู้นนะในโรงงานอันนี้ก็เลื่อนไปมันก็แทง
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ครับ